คู่ถ่านไฟเก่ากันหน่อยคือคู่นี้เนี่ยก่อนหน้านี้เขาเลิกรากันไปแบบไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่
ฝ่ายหญิงออกมาเหน็บผ่านโซเชียลเหน็บแล้วเหน็บอีกเหน็บแล้วเหน็บอีก
แต่ล่าสุดค่ะพอสรันออกมายอมรับเลยว่าตอนนี้เนี่ยกำลังตามง้อดาวพิมพ์ทองอยู่นะคะ
ที่ผ่านมาหนุ่มพอร์ตเองยอมรับว่าเขานี่แหละเป็นคนผิดเอง ตอนนี้จึงขอโอกาสปรับปรุงตัวและเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง
ซึ่งครั้งนี้หนุ่มพอร์ชของแบบไม่รีบร้อนนะคะพร้อมกับบอกสถานะตอนนี้ว่าเป็นคนตามง้อจ้า
เราไม่ดีด้วยอันนี้พูดตรง ผู้ชายพูดเลยจริงเราก็ไม่ดีกับเขาด้วยอะไรอย่างนี้
เราก็จริงเราก็อยากแก้ตัวอยากจะลองกลับมาคุยลองมาปรับกันใหม่ดูซิปรับปรุงตัวนิดนึง
ก็คาดหวังเหมือนกันครับแต่ก็ไม่รีบไม่เร่งอะไรก็เรื่อยดีกว่าค่อยเป็นค่อยไปนะบางทีรีบไปก็ไม่ดี
ยังยังครับยังยังก็คือก็กลับมาคุยกัน
กลับมาคุยกัน คนกำลังง้อ จ้าคนกำลังง้อตอนนี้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
เขากำลังตัดเพาะอยู่หรือเปล่านะคะ